วันนี้บิ๊กโจ๊กออกมารายงานผลเรื่องการตรวจสอบเส้นทางการเงินของแอมและที่ว่ามีเงินหมุนเวียนในบัญชี เจ็ดสิบแปด ล้านบาท
ก่อนหน้านี้บิ๊กโจ๊กบอกว่าสาวถึงใครมีใครเกี่ยวข้อง
เงินแอมไปตกที่ใครยังไงแบบไหนบ้างเนี่ย
เขาสอบหมดแน่นอนแต่เบื้องต้นวันนี้บิ๊กโจ๊กยืนยันว่าเส้นทางการเงินในเจ็ดสิบแปดล้านบาทเนี้ยมันมีส่วนพัวพันกับเว็บพนันด้วยนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้บิ๊กโจ๊กจะเข้าไปสอบแอมเพิ่มเติม
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า คดีนี้เนี่ยรวบรวมหลักฐานส่งให้อัยการพิจารณาสำนวนได้ภายในการฝากขังผู้ต้อง
ที่สามแน่นอน ซึ่งเป็นการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานร่วมกัน ทั้งพนักงานสอบสวนกองปราบปรามและตำรวจภูธรภาคเจ็ดก็เลยทำให้คดีเนี่ยมีหลักฐานที่รอบคอบแล้วก็รัดกุม
หลังจากที่ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ ได้มีการสอบปากคำรองออฟหรือว่าพันตำรวจโทวิทูลรังสีวุฒาภรณ์
แล้วก็มีการสอบปากคำพยานในคดีนี้เพิ่มอีกเจ็ดคนด้วย
แต่ไม่มีใครให้การตรงกับที่แอมกล่าวอ้างเลยนะคะ
ตำรวจก็จะนำหลักฐานและคำให้การมารวบรวมอีกครั้งหนึ่งด้วย
โจ๊กยังบอกด้วยว่าเส้นทางการเงินเจ็ดสิบแปดล้านบาทของแอมเนี่ย
ล่าสุดได้รับข้อมูลจากธนาคารทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ บัญชีแล้ว
เป็นเงินที่เข้าออกไปที่เว็บไซต์พนันออนไลน์
และเงินเนี่ยเข้าบัญชีม้าหมดเลยค่ะ อืม
คือปรากฏว่าที่แอมบอกแอมเล่นพนันออนไลน์นี่เรื่องจริง
เล่นพนันออนไลน์เป็นกลุ่มได้เสียมากสุดเนี่ย

เชื่อว่าเพราะติดพนันนี่แหละ
มีความต้องการใช้เงินติดหนี้พนันเนี่ย
และพบด้วยว่ามีเงินของผู้ตายบางคนถูกโอนเข้าบัญชีของแอมจริงๆ เรารออีกนิดหนึ่งนะเดี๋ยว ไซยาไนด์ก็จะรู้ว่ามาจากไหน นะเมื่อเรารู้ว่าไซยาไนด์มาจากไหน เราก็จะรู้ตัวละครเพิ่มขึ้นว่าใครโกหกเพิ่มเติมบ้าง นะครับเดี๋ยวตรงนี้ขอให้ใจเย็นรอนิดนึงก่อนส่วนไอ้เจ็ดสิบแปดล้านนะครับนะก็เป็นเงินจากเว็บพนันทั้งหมดเส้นทางการ
เงินเข้าและออกนะครับ
เราได้หมดแล้วนะครับในส่วนที่ออกไปเป็นบัญชีม้าทั้งหมด
ที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าเดี๋ยวอีกไม่นานก็รู้
มันมาจากไหนเพราะนี่ไปไล่ตรวจสอบโรงงานกว่าเจ็ดร้อย
อดีตสามีแอมที่เสียชีวิตไปเมื่อ สิบสอง มีนาคมตามที่แอมบอกว่าได้มาจากแด้
อันนี้บิ๊กโจ๊กยืนยันเลยว่าไม่ใช่นะคะแล้วก็ย้ำอีกครั้งเหมือนที่อาจารย์ออสบอกไปเมื่อวานนี้ว่า
นอกจากนี้ตำรวจยังอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานขอสารออกหมายจับคนใกล้ชิดแอมเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ส่วนการตรวจพยานหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุกว่า สี่ร้อย ชิ้นเนี่ยก็ร่วมกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานแล้วก็อาจารย์ออส
ผลการตรวจสอบสอดคล้องกันและทั้งหมดนี้จะถูกรวบรวมในสำนวนคดีค่ะ
พรุ่งนี้ช่วงบ่ายประมาณสักบ่ายสามโมงบิ๊กโจ๊กนัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ว่าจะเข้าไปสอบปากคำแอมเพิ่มเติมที่ทัณฑสถานหญิงกลางในประเด็นที่เคยรับสารภาพข้อเท็จจริงบางส่วน
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าแอมจะร้องขอให้ทนายความมาร่วมฟังการสอบปากคำด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าเมื่อวานนี้ความคืบหน้าล่าสุดในเรื่องทนายของแอมก็คือ
แต่งตั้งให้ทนายพัฒน์เป็นทนายแต่เพียงผู้เดียวค่ะ